นี้ประเทศไทยก็กำลังถอดบทเรียนเพื่อเรียนรู้
หลายอย่างที่ได้จากเหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการส่งต่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วย

ตอนที่สิบสามชีวิตทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำได้

ก็ต้องส่งไปยังเฮลิคอปเตอร์

ตรงนี้หน่วยงานที่เขาเข้ามาช่วยด้วยก็คือโรงพยาบาลตำรวจ

วันนี้ก็เลยมีการนำบทเรียนที่ได้จากถ้ำหลวงมาซักซ้อมต่อเลยฮะ

ใช้สถานที่ที่กองบินตำรวจที่กรุงเทพนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็กองบินตำรวจ
ร่วมกันถอดบทเรียนสาธิตการกู้ชีพฉุกเฉินทางอากาศนะฮะ
ก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ใช้รถตู้ใช้ทีมแพทย์พยาบาล
ที่ไปปฏิบัติงานจริงที่ถ้ำหลวง
เอามาแบบจำลองสถานการณ์เลยว่า
เออเราไปกันมาแล้วเราทำงานแล้ว
เรามีข้อดีข้อบกพร่องข้อผิดพลาดต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหน
ปรากฏว่าที่สรุปกันมานะฮะ
เรื่องของการเดินทางการติดตั้งอุปกรณ์กู้ภัยต่าง
การใช้เวลาเดินทางจากปากถ้ำมาถึงอากาศยาน
เคลื่อนย้ายพวกนี้ไม่มีปัญหานะฮะ
เรื่องอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ
ถ้าจะมีปัญหาจริงนะฮะพันตำรวจ

หัวหน้าศูนย์ส่งกลับโรงพยาบาลตำรวจ
ก็พาผู้สื่อข่าวคุณภูริพัฒน์บุญนินนะฮะ
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปด้วยนะครับ
ไปดูการใช้เครื่องไม้เครื่องมือบนเฮลิคอปเตอร์นะครับ
คือเรื่องการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ย
ด้วยเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจเนี่ย

ใช้ศักยภาพของเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจได้ดีเลยนะครับ

แต่ปัญหาก็คือว่าจะทำอย่างไรถึงจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมาถึงจุดเฮลิคอปเตอร์ได้โดยเร็วที่สุด
อันนี้เป็นจุดที่จะต้องเอาไปแก้ไขกัน
พลตมตรีภัยบูลมระพฤกวัน
หัวหน้าทีมทางการแพทย์การเคลื่อนย้ายทางบกและทางอากาศ
กรณีถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนบอกว่าปัญหาแรกที่ประเมินไว้ก็คือไม่ทราบสภาพของเด็กว่าจะเป็นอย่างไร
โรงพยาบาลตำรวจจึงเตรียมแผนในขั้นที่เลวร้ายที่สุด ไปถึงขั้นที่ดีที่สุด
ซึ่งบุคลากรของโรงพยาบาลตำรวจก็ซักซ้อมกันเป็นอย่างดี
มีความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ต่างอยู่แล้วก็เลยไม่เจอปัญหาอุปสรรคนะครับ
แล้วก็บอกถึงความแตกต่างระหว่างการลำเลียงทางรถกับทางอากาศว่า
หากเลือกเคลื่อนย้ายโดยใช้รถปัญหาก็คือการกระทบกระเทือน
แต่หากลดความเร็วก็จะล่าช้าอีก
เพราะฉะนั้นถ้าสภาพอากาศเปิด
เลือกใช้เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงผู้ป่วย

ก็เอามาเป็นบทเรียนในการเรียนรู้เอาไว้

ทุกภาคส่วนจริงนะคะที่เขามีส่วนร่วม